เมียหลวงบอกถูกแย่งสามีไม่พอ
เมียน้อยยังมาด่าถึงพ่อเธอแม่เธอลูกของเธอ

เธอไปเคลียร์ถึงคอนโดมิเนียมเลยฮะ
ไปค่ะ ไปค่ะ
มาเลย เฮ้ยแม่แม่แม่ ไป เออ

แย่งผัวกูด่าพ่อด่าแม่กู
พอด่าลูกกู กูบอกหลายครั้งแล้ว กูเตือนมึงหลายครั้งแล้ว

ผู้หญิงเสื้อสีดำนะฮะ
บุกเข้าไปนะครับต่อสู้กับผู้หญิงชุดสีชมพู

ฝ่ายผู้หญิงเสื้อสีดำตะโกนด้วยความคับแค้นใจนะฮะ

แล้วก็มีพี่รอปภคนนี้นะฮะ
เอาตัวแทรกแทรกระหว่างการที่เขาตีกันอยู่

คุณตุ๊กนี่เป็นภรรยาหลวงเล่าถึงปัญหาครอบครัว
บอกอยู่กินกับสามีจนมีลูกสองคนนะนะ
นะสิบสี่ ปีคนหนึ่งแล้วก็เจ็ดขวบคนหนึ่ง

เธออยู่กับลูกที่แปดริ้วฉะเชิงเซา
ไม่เคยมีปัญหากันกระทั่งสามปีที่แล้ว

บอกมีความสัมพันธ์กับสามีของเธอนะฮะ

ที่สำคัญเธอมีทะเบียนสมรสกระทั่งมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เชิงกันระหว่างนะฮะคุณตุ๊กกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่อีกฝ่ายโพสต์ด่าลามปามไปถึงลูกกับพ่อกับแม่เธอครับเธอตัดสินใจนะฮะไปเจอที่คอนโดมิเนียม

แล้วเดี๋ยวจะคุยกับสามีเรื่องขอหย่าและค่า

พอไปถึงครับฝ่ายหญิงนะฮะคนใหม่นะ

คุณตุ๊กบอกนาทีนั้นนะฮะโอ้โห
ขาดผึงเลยขาดผึงเลยนะฮะ
อีกฝ่ายเงื้อมือผลักเธอก่อนเธอว่างั้นนะ
จากนั้นก็เกิดการตะลุมบอลกันระงับอารมณ์ไม่อยู่แล้วล่ะครับ
เราก็บอกไปทางคุณผู้ชายทางสามีเราว่า
มันเกินไปนะมีปัญหากับเรา
ด่าเราไม่พอด่าลูกคุณก็น่าจะช่วยปกป้องลูกบ้าง
นี่มาด่าถึงบุปการีมันเกินทนนะคุณ

คือเราก็ต้องแบบเขาเขาทำเราอะเราก็ต้องแบบลุยอะค่ะ
ตอนนั้นคือพี่ขาดการยับยั้งชั่งใจ
แต่คือเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้จริง
สงสารลูกบ้างว่าเออลูกแบบ มาขอค่าเลี้ยงดูนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่ก็ไม่อยากให้ลูกมารับรู้เรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
มันมันไม่ไหวจริงอะค่ะ
อ้าวฝ่ายผู้หญิงชุดสีชมพูในคลิปนะ

ส่งน้องสาวของนะฮะฝ่ายชายมาชี้แจงแทนตัวเอง
เป็นคุณเอนามสมมุติแล้วกันเป็นน้องสาวสามีของคุณมิ้น
งงไหมฮะอาจจะงงหน่อย
ทุกวันนี้บอกมาช่วยเลี้ยงหลานอายุสามขวบครึ่งกับหนึ่งขวบครึ่ง
เธอก็ลำบากใจที่จะพูดเพราะมันเป็นเรื่องของพี่ชาย
ซึ่งเขามีภรรยาสามคนฮะ
คนแรกอยู่นครปฐมมีลูกหนึ่งคนเรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้ว
คนที่สองคือคุณตุ๊กเนี่ยที่อ้างว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยนะ

คุณเอฝากถึงอีกฝ่ายบอกว่าอย่าพยายามสร้างเรื่องราวอะไรเลย
เรื่องที่อ้างว่ามิ้นไปด่าบุปการีก็เป็นเรื่องนมนานแล้ว
คู่นี้คุณเอหมายถึงมิ้นท์กับตุ๊กเนี่ยนะ
ขึ้นโรงพักมาแล้วหลายรอบครับคุณผู้ชม
รวมถึงเรื่องที่ถือทะเบียนสมรสก็อยากให้พูดความจริง

เพราะก่อนหน้าจะมีทะเบียนก็ไม่เห็นเคยแสดงตัวตนครับ
ตีแล้วคุณก็เปรียบเทียบสิอันนี้เขาได้ ใบ ทะเบียนสมรสเพราะอะไรเขารู้อยู่แก่ใจ เขารู้อยู่แก่ใจเขาพอแต่ก่อนเขาก็ไม่กล้านะเขาก็ไม่กล้าแบบตามราวีอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่มีทะเบียนใช่ป่ะพอมีแล้วเขาแบบเหมือนกับ
ขณะที่ผู้หญิงที่ชื่อมิ้นท์เนี่ยนะบอกว่าเข้าแจ้งความไว้แล้วที่
สพพุทธมนตรนะส่วนเรื่องสถานะของสามี
เธอก็รับรู้ว่ามีภรรยามาแล้วหลายคน
แต่ขออีกฝ่ายอย่ามารื้อฟื้นอะไรดีกว่า
ต่างคนต่างอยู่เงียบกันดีกว่าเธอว่างั้นครับ